ราวของโรคโควิด สิบเก้า นะครับยังคงส่งผลกระทบต่อวงการกีฬาทั่วโลกนะครับ
รวมไปถึงฟุตบอลในบ้านเราด้วยนะครับทั้งฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลทีมชาตินะครับ
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเองนะครับก็มีแผนเหมือนกันนะครับว่า
สิ้นปีนี้เราจะมีอีกหนึ่งรายการใหญ่ก็คือการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
เราเองก็อาจจะไม่ส่งทีมเข้าแข่งขันก็เป็นได้นะครับ
ใช่ครับเนื่องมาจากว่าตอนนี้เนี่ยการแข่งขันฟุตบอลลีก
มีแนวโน้มที่จะต้องเลื่อนการแข่งขันออกไปจากเดือนพฤษภาคมอีกนะครับ
มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องถึงเดือนสิงหาคมเลยครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าถึงเดือนสิงหาคมตรงนี้เนี่ยมีผลกระทบอย่างแน่นอน
เรื่องของการเตรียมทีมในปีนี้นะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ต้องเลื่อนออกไปถึงเดือนสิงหาคมตามข่าวที่ออกมาจริงนะครับ
ที่จะมีกำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันจะอัดแน่นมาก
แล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยก็จะไม่สามารถใช้ผู้เล่นที่ดีที่สุดในรายการนี้ได้
เพราะว่าโปรแกรมมันก็จะถูกบีบเข้ามาเรื่อยๆ

ก็คือมีโอกาสที่จะไม่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ของโรคโควิดยังไม่คลี่คลาย
อาจจะกระทบไปในเรื่องของสุขภาพและการเดินทาง
เพราะว่าฟุตบอลรายการนี้เป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่ง
ก็คือแข่งขันแบบเย่าเยือนทั้งหมดตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ
แล้วอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจน
ด้วยว่าฟุตบอลรายการนี้จะถูกเลื่อนออกไปหรือเปล่า
เพราะยังต้องรอการประเมินสถานการณ์อีกทั้ง
เรื่องของการเดินทางข้ามประเทศ
ก็จะเป็นข้อจำกัดของฟุตบอลรายการนี้นะครับ
จริงรายการอาเซียนเนี่ยก็เลื่อนไปหลายรายการแล้ว

ก็น่าจะมีการประเมินสถานการณ์กันอีกทีหนึ่งนะครับ

ส่วนประเทศที่ส่งผลกระทบแล้วนะครับ

มีบุคลากรทางทีมฟุตบอลทีมชาติอินโดนีเซีย
ตรวจพบว่าติดโรคโควิดสิบเก้า
ก่อนได้รับการยืนยันว่าเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมชาติอินโดนีเซีย
ใหญ่ชาวเกาหลีใต้ชื่อกองโอคยุน
และเป็นทีมงานของชินแตยองเฮสโค้ดของทีมชาติอินโดนีเซีย

ทำให้ขณะนี้ผู้ช่วยโค้ดลายนี้
ต้องถูกกักตัวอย่างเร่งด่วน
ในโรงพยาบาลใจกลางกรุงจักรต้า
และมีทีมแพทย์ของทางสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย

แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่แสดงอาการป่วยใดเลยก็ตามนะครับ
ส่วนชินแตยองแล้วก็ทีมสตาร์ฟโค้ด
ทุกคนถือว่ามีความเสี่ยงนะครับ
ทำให้ทางสมาคม ได้ให้ทีมงานทั้งหมดไปตรวจ
แต่ยังไม่พบเชื้อโรคโควิดสิบเก้านะครับ
โกอองคยุนถือเป็นบุคลากรฟุตบอลคนที่สอง
ย่านอาเซียนที่ติดโรคโควิด๑๙
หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ
วันเดอร์หลุยนักฟุตบอลชาวบราซิล

เป็นคนแรกที่ติดโรคโควิด สิบเก้า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ก็ถือว่าเป็นชาติที่มีบุคลากรกีฬาติดเชื้อแล้วนะครับ
แล้วอย่างวันเดอร์ลุยสเนี่ยก่อนหน้านี้ตามข่าวก็ไม่มีอาการเหมือนกันนะครับ
และอีกอย่างอินโดนีเซียตอนนี้เป็นประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับ

ก่อนหน้านี้ทีมประเทศไทยประกาศในการลดเงินเดือนแล้ว
ล่าสุดมาเลเซียเป็นอีกหนึ่งชาตินะครับที่ตัดสินใจลดเงินเดือนพนักงานและทีมงานฝ่ายเทค
แต่ตัดสินใจลดเบื้องต้นก็คือ สิบถึงยี่
เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นก็ส่งผลกระทบตรงนี้
โดยจะเริ่มมีผลตั้งแต่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป
นอกจากนี้สมาคมก็หารือกับหลายฝ่ายแล้ว
แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะลดเงินเดือนแต่ว่าก็เป็นการแบ่งเบาค่าใช้จ่ายนะครับ
ส่วนเฮดโค้ชของทีมอย่างตันเชนโฮเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะว่าจะมีการลดหรือเปล่า
แต่ถ้าจากรายงานเนี่ยบอกว่าถ้าลดทุกฝ่ายก็น่าจะโดนด้วยเหมือนกัน
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ครับโดยสถานการณ์แบบนี้ ทุกคนน่าจะเข้าใจแหละครับว่าเกิดเหตุแบบนี้นะ
ก็น่าจะให้ยอมรับกันได้นะครับ ใช่ครับ